ญาติของผู้เสียหาย
ขอแรงจากโลกโซเชียลค่ะ
ช่วยกันตามหากระบะคันนึงนะคะ
ลักษณะแต่งซิ่งที่ไปก่อเหตุเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ของป้านะคะ

สต์ลงในโลกออนไลน์ตามหากระบะแต่งซิ่งคันนี้หน่อยเพราะว่าตอนเลี้ยวเนี่ยเฉียว
มอเตอร์ไซค์ของป้าของเขานะคะซึ่งก็คือนางบัวจันทร์คำจิอายุหกสิบเจ็ดปีล้มลงล้มลงแล้วเนี่ยนะคะก็ยังทับ คือเร่งเครื่องทับร่างของเขาอะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็หลบหนีไปคือไม่ลงมาดูด้วย
เร่งเครื่องทับแล้วก็ขับหนีไปเลย
นะคะหลานชายของผู้ตายเนี่ย
โพสต์ภาพนี้แล้วขอความร่วมมือแจ้ง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยค่ะ
คืออย่างที่เราเห็นลักษณะรถด้านหน้าซ้ายและขวา
สีดำนอกนั้นสีขาวฝากระบะท้ายมีสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์เนี่ยเขียนว่ากระบะซิ่งเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าใครเจอนะคะติดต่อมาที่สพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นสีดำ
พลเมืองดีที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เนี่ยบอกว่า
คือเขาก็เห็นว่าคนขับรถคันนี้ทับคุณป้าแล้ว
ก็ขับออกมาจากโรงงานแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
คือคือก่อนหน้าที่จะมาถึงตรงจุดนี้นี่เห็นหน้าผู้ก่อเหตุด้วย
คือเขาบอกว่าคนขับเนี่ยคนขับคันนี้กับเพื่อนสามคน
นั่งดื่มเหล้าที่ร้านไม่ไกลจากโรงงานตรงนี้
ตรงนี้เป็นร้านโรงงานกระเทียมดองนะครับ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันไม่ไกลแล้วเสร็จแล้วขับรถมาส่งเพื่อนที่โรงงาน
จนกระทั่งมาเจอคุณป้าขับรถมอเตอร์ไซค์
ก็คือคุณบัวจันทร์ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็เฉียวชน
กระเด็นตกแล้วก็ทับซ้ำทำให้คุณบัวจันทร์เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็หลบหนีไปซึ่งหลักฐานชัดมากจริงนะคะ
ก็หวังว่าทางเจ้าหน้าที่จะได้ตัวคนขับรถกระบะคันนี้ไม่น่าจะยากนะคะ เนี่ยค่ะครับ
เห็นรถชัดด้วยแล้วก็เห็นหน้าคนขับชัดด้วย